เป็นเงินรางวัลให้แก่เจ็ดนักกีฬาไทย
ที่สามารถคว้าโคต้าไปโอลิมปิกได้ครับ

ทั้งหมดเจ็ดคนนะครับก็ประกอบไปด้วย

ซับซีรีแต้รัตนาชัยที่จับคู่กับ
สุภาจิรกุลในประเภทหญิงคู่
และบดินอิสระกับสาวิตรี

ส่วนน้องเมย์นั้นรับเพิ่มอีก เก้าแสน
รวมเป็น หนึ่ง ล้านบาทนะครับ

รายการจนทำให้เธอนั้นได้ขึ้นเป็น